จะบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ต่างเริ่มคลี่คลายขึ้นแล้วนะคะ
แต่ไม่ใช่งานอีเวนต์ในห้างสรรพสินค้านะคุณผู้ชมค่ะแต่ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะเป็นที่ไหนแบบนี้ส่วนศรีภรรยาคนสวยอย่างสาวโยเกิร์ตค่ะ
ก็รอวันกลับไปถ่ายละครระหว่างนี้นะคะก็ฟิตทำกิจกรรมนะคะ

แต่อย่างน้อยอย่างน้อยจากไม่มีคนโทรมาเลยเป็นเดือนตอนนี้เขาเริ่มติดต่อมาแล้ว
ระหว่างที่เขารอถ่ายละครใช่ไหมตอนนี้สิ่งที่เขาชอบก็คือ
หลายคนกลัวระบาดรอบสองพี่พีกลัวไหมคะ?
กลัวบอกได้เลยว่ากลัวแต่ ชีวิตก็ต้องไปต่อ
เพราะว่าและยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่
วัคซีนก็จะใกล้มาหาเราเร็วเท่านั้น

เพื่อสุขภาพจะได้ไม่อ้วนอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วสองคนนี้เขาพากันออกกำลังกายตลอดเลยนะคะ